ส่วนความคืบหน้าที่ชายหนุ่มได้บุกเข้าไปยิงภรรยาที่เป็นพนักงานสาวของร้านสะดวกซื้อจนเสียชีวิตกลางร้านที่อยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในจังหวัดสุโขทัยล่าสุดผู้ต้องหาได้เข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ จอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ นี่คือภาพนาทีชีวิตของพนักงาน
สาวร้านสะดวกซื้อที่ถูกชายร่างทวมสวมเสื้อสีดำ

จ่อยิงปลิดชีพนอนจมกองเลือดจนสิ้นใจ

จนคนที่อยู่ในเหตุการณ์ยังไม่ทันตั้งตัว
และคาดคิดว่าเหตุการณ์ที่ประสบนั้นคือเรื่องจริง

เมื่อสิ้นเสียงปืนชายร่างทวมได้หลบหนีทันทีโดยไม่รีรอ
และหันกลับมาดูว่าสาวที่ตนปลิดชีพนั้น
ยังมีลมหายใจอยู่ต่อหรือไม่

หน่วยกู้ภัยและตำรวจจึงเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ
และการต่อจิ๊กซอของการตามล่าชายร่างท้วมรายนี้จึงเริ่มต้นขึ้น

ชายร่างท้วมในภาพวงจรปิดนั้นคือนายไพโรจน์เกิดช้ำอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
และเป้าหมายที่นายไพโรธปิดชีวิตนั้น
ก็คือนางสาวสุพิชชาสาเทศภรรยาของเขาเอง
ส่วนมูลเหตุของเรื่องทั้งหมดเกิดจากความคิดของนายไพโรธ
ที่เครียดและระแวงแฟนสาวปันใจ
เพราะผู้ก่อเหตุเคยตัดเพาะระบายความในใจผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัว
ว่าถูกแฟนสาวหักหลังและตีตัวออกห่าง
ภาพที่น่าหดหู่ของเรื่องนี้ไม่ใช่ภาพวงจรปิดการสังหาร
แต่สิ่งที่หดถูกคือผู้ตายและผู้ก่อเหตุ
มีลูกน้อยวัยสี่ขวบหนึ่งคนที่ยืนอยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุด้วย
และที่สำคัญหนูน้อยรายนี้แทบเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น
แต่ทว่าเวลาเพียงชั่วข้ามคืน
นายไพโรธตัดสินใจเดินทางมาที่สภ.เมืองสุโขทัย
พร้อมอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุเพื่อเดินหน้าเข้าสู่กระบวนยุติธรรม
พร้อมสารภาพทั้งหมดต่อหน้าตำรวจว่าทำไปเพราะความหึงหวง
และขาดสติยับยั้งชั่งใจก่อนที่ชุดสืบสวน
จะนำตัวนายไพโรธไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ท่ามกลางเสียงกร่นด่าของผู้คนที่ร่วมดูการทำแผน
เหตุการณ์นี้แม้จะจบลงอย่างรวดเร็ว
แต่หากสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากการขาดสติในการยับยั้งชั่งใจ
สิ่งที่ตามมาไม่เพียงแต่การถูกจองจำจนหมดอนาคต
เพราะผลพวงของการกระทำยังไปสร้างบาดแผลทางใจ
ให้กับครอบครัวผู้สูญเสียที่ต้องจดจำสิ่งเลวร้ายเหล่านี้

ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน